คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของโชเฟอร์แท็กซี่

เพราะว่าใช้ท่อแป๊บทุบสองสาวนักท่องเที่ยวชาวเกาหลี
ซึ่งโดยสารกับรถแท็กซี่มานะครับ

จากนั้นโชเฟอร์แท็กซี่ก็ชิงโทรศัพท์มือถือของผู้โดยสาร
ไปขายโทรศัพท์แต่ละเครื่องเครื่องละเกือบ สามหมื่น บาท
ก็ได้ไปประมาณห้าหมื่นกว่าบาทนะ

แล้วก็ทิ้งผู้โดยสารไว้กลางทาง
เรื่องนี้นะครับทางกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้า
เขาออกมาแถลงข่าวการจับกลุ่มโชเฟอร์แท็กซี่นายนี้
ก็คือนายธนเดชธนาธิรพงศ์อายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
ถูกตำรวจสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหรือ หนึ่งเก้าหนึ่ง จับตัวได้
หน้าบ้านพักภายในซอยอินธรรมระสามถนนสุธิสารวินิจฉัยกรุงเทพมหานคร
หลังจากก่อเหตุทำร้ายร่างกายนักท่องเที่ยวสาวชาวเกาหลีใต้สองคน
โทรศัพท์มือถือไปสองเครื่องมูลค่ากว่า ห้าหมื่นสี่พัน บาท
เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกของวันที่สามมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ

พลตำรวจตรีสำรานนวลมาผู้บังคับการตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งเมื่อวาน

วันเกิดเหตุคือวันที่สามมิถุนายนกลางดึกเลย
ตำรวจได้รับแจ้งจากพลเมืองดีบอกว่า
มีคนทำร้ายร่างกายแล้วก็ชิงทรัพย์นักท่องเที่ยว
แล้วก็ปล่อยนักท่องเที่ยวทิ้งกลางทางในซอยวิภาวดีรังสิตแปด

พบผู้เสียหายเป็นสาวชาวเกาหลีใต้สองราย
ให้การกับตำรวจบอกว่าก็โดยสารรถแท็กซี่จำสีจำทะเบียนไม่ได้
มาจากบริเวณห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านรัชดาพิเศษ

แต่ปรากฏว่าคนขับแท็กซี่เนี่ย

จนถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นที่เปลี่ยว

เอาโทรศัพท์มือถือไปได้สองเครื่อง
แล้วก็ทิ้งเธอทั้งสองไว้

ยังอยู่ในอาการมึนเมาเหมือนกันนะครับ
เธอทั้งสองไว้จากนั้นนะครับ

หลบหนีไปพร้อมกับทรัพย์สินของ
นักท่องเที่ยวและท้ายที่สุด

หลังจากรับแจ้งตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งได้ติดตาม
สืบหาตัวคนร้ายจนกระทั่ง

หมายเลขทะเบียนททหาร

กรุงเทพมหานครคันที่ก่อเหตุ
นะครับ จากการสอบสวน

นายธนเดชให้การรับสาภาพ

ทะเลาะกับผู้โดยสารทั้งสองคน

ไม่ได้กดมิเตอร์ค่าโดยสาร

ก็ถามทำไมไม่กดมิเตอร์ค่าโดยสาร

จนทำให้เขาก็โมโหนะครับ
และหลังจากนั้นก็เลยก่อเหตุครับ

ตีสองสาวชิงโทรศัพท์มือถือไปได้
ปล่อยสองสาวทิ้งไว้กลางทาง

เพื่อนำเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
จากการตรวจสอบประวัติของนายธนเดชนะครับ

เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาแล้วนะครับ

ให้ผู้เสียหายลงไปช่วยเข็นรถ

ตัวเองฮะก็รีบขับรถแท็กซี่

พร้อมกับสัมภาระของผู้เสียหายของผู้โดยสาร

ตำรวจแจ้งข้อหาชิงทรัพย์ในเวลากลางคืน
โดยใช้ยานพานะเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตราย

นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบประวัติ
ก็พบคนร้ายถูกดำเนินคดี

เป็นเหตุที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยว

ให้กับชื่อเสียงของประเทศชาติด้วยนะครับ